นะผลกระทบมันระบาดไปทุกอาชีพแล้วมันก็ไปทั่วทุกหัวระแหงนะฮะ
อย่างเช่นเกษตรกรผู้ปลูกหัวใช้เท้าเขาบอกว่าโอ้โหพอโควิดมาตลาดก็ปิด
ขายก็ไม่ได้ ปลูกมาแล้วขายไม่ได้ทำยังไงคนไม่ไปที่สวนขอให้เพจดัง ครับ
ช่วยไลฟ์ขายหน่อยเถอะเพื่อความอยู่รอดอะไปดูเขาไลฟ์
ตั้งแปดไร่นะคะทยอยมากันเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ

ใครที่เห็นคลิปวิดีโอตรงนี้แล้วก็เดินทางมากันเด้อ
เดินทางไปกันเด้อไปถอนเองเลยเด้อ
ยังไม่หมดตั้งแปดไร่แน่หัวใช้เท้าเนี่ย
คนที่ไลฟ์คือคุณวิรัชยาพรหรือว่าพี่แหวนนะฮะ
เป็นเจ้าของเพจหญิงแกร่งหัวใจเหล็กครับ
เธอก็บอกว่ามีเกษตรกรผู้ปลูกหัวใจเท้าเนี่ย
ขอให้ช่วยไลฟ์ขายของให้หน่อยเพราะว่าคนติดตามเพจเธอเยอะ
เกษตรกรเองจะเอาเฟซบุ๊คส่วนตัวก็ไม่มีคนดูนะฮะ
ก็ลงพื้นที่ไปเริ่มไลฟ์ช่วงแรกเนี่ยขายไม่ค่อยได้หรอก
เนื่องจากว่าหัวใช้เท้าส่วนใหญ่ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ปลูกแล้วกินเองที่บ้านนะ
ก็พยายามทำทุกวันฮะไลฟ์ทุกวันตื้ออยู่อย่างนี้ฮะ
เริ่มมีลูกค้าเข้าไปติดต่อซื้อหัวใช้เท้าเรื่อย
จากนั้นก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อมา
นะขอเหมาเลยที่เหลือเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่เอาไปแจกชาวบ้านกินฟรี
โอ้เขาดีใจมากเลยนะดีใจเขามากเลย
แล้วก็เกษตรกรเจ้าของก็ดีใจมากเหมือนกัน
และก่อนหน้านี้ตนเองก็มีการนำผักกาด
หัวใช้เท้าไปแจกฟรีแล้วหนึ่งรอบเหมือนกัน

ส่วนมาแจกฟรี แจกฟรีไม่เสียกับตังค์ มามาเอาเลยมาเอาเลย เกษตรกรทั้งหลายที่รับชมข่าวเราอยู่นะฮะ
หรือว่าใครก็ได้ที่กำลังเดือดร้อน

ไลฟ์ละกันให้คนติดต่อซื้อทางออนไลน์
แล้วก็ส่งไปให้เขาแล้วกันเป็นอีกหนึ่งทางรอดนะฮะ
ทีนี้ไปถามคนที่กำลังถอนหัวใช้เท้ากันหน่อยนี่

เดี๋ยวจะมีภาพนี่นี่ถอนอยู่แบบนี้นะ

ปลูกหัวใช้เท้าซึ่งใช้เวลาในการปลูกสี่สิบห้าวันก็เดือนครึ่ง

ลงทุนทั้งค่าเช่าที่
เมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ยค่ารถถ่ายลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน
ถึงเวลาเก็บเกี่ยวปรากฏว่าโควิดมาพอดีฮะ
หัวใช้เท้าออกมาไม่มีใครไปซื้อเลยทีนี้
นึกขึ้นได้ติดต่อไปที่เพจหญิงแกร่งหัวใจเหล็กหน่อย

นี้เขาเคยช่วยไลฟ์ขายแตงโมมาแล้วเมื่อปีก่อนนะ

ก็เลยติดต่อมาขอให้ช่วยไลฟ์ขายหัวใช้เท้าให้หน่อย

ตอนนี้หมดสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่านลองหาวิธีการดูเพื่อความอยู่รอด

ให้ลูกให้หลานช่วยไลฟ์ขายออนไลน์ไปเลย
ออนไลน์ตอนนี้เนี่ยคือตอบโจทย์มากที่สุดเลยนะคะในยุคแบบนี้
ต้องเจอกันส่งของให้ออนไลน์ไปเลย

แกมีลีลาของแกนะครับ